เรื่องนี้เราเกิดเอาไว้ตั้งแต่ช่วงที่แล้วนะคะ
เป็นเหตุการณ์ไล่ล่าของตำรวจ
แล้วก็เป็นแก๊งค้ายาเสพติดที่สระบุรี
แล้วคือภาพกล้องวงจรปิดนี่โหอย่างกับหนังบูคือขับหนี
คือใช้รถพยาบาลขับหนีตำรวจ
ตำรวจก็ไล่ล่าบนทางหลวงแบบนี้นะคะ

พยายามที่จะยิงสกัดหลังจากที่ขับหนีข้ามจังหวัดกันไปเลย
ล่าสุดปรากฏว่าจนมุมตำรวจแล้วที่ย่านคลองสามวากรุงเทพ
คนขับเนี่ยทิ้งรถแล้วหนีไปนะคะ
เนี่ยค่ะภาพกล้องวงจรปิดจะเห็นคนร้ายที่ขับรถพยาบาลสีขาวทะเบียนหนึ่ง
นหนูขอไข่ สี่สองแปดศูนย์ กรุงเทพมหานคร
ที่หลบหนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่จากพื้นที่จังหวัดสระบุรีค่ะในคลิปวงจรปิดจะเห็นรถตำรวจทางหลวงคือขับไล่ล่า
นี่รถตำรวจนะคะคนร้ายเนี่ยเร่งเครื่องหนีเข้าไปที่เขตจังหวัดปฐุม
พยายามหนีการจับกุมด้วยการเปิดสัญญาณไฟฉุกเฉินตลอดเส้นทาง โดยเหตุเกิดช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา
จนกระทั่งผ่านมาเนี่ยค่ะประมาณบ่ายโมงครึ่งตำรวจสกัดจับรถคันนี้ได้
ที่ซอยหทัยราษฎร์ สามสิบเก้า เขตคลองสามวากรุงเทพ ตรวจสอบภายในรถไม่เจอคนขับแล้ว
คาดว่าน่าจะทิ้งรถแล้วก็หลบหนีไปค่ะทางตำรวจชุดสืบสวนภูธรจังหวัดสระบุรี
ร่วมกับตำรวจภูทรเฉลิมพระเกียรติและตำรวจทางหลวงพุแคก็สืบทราบว่า
มีการขนยาเสพติดและใช้รถตู้เล็ก ลักษณะเป็นรถกู้ภัยมาตามเส้นทางพุแคหล่มสัก
ตำรวจเขาก็เลยวางกำลังสกัดจนมาถึงสี่แยกห้วยบงอำเภอเฉลิม
ก็เลยเรียก แต่รถตู้คันนี้ไม่ยอมให้จับค่ะ ขับรถพุ่งข้ามเกาะกลาง

ตำรวจใช้ปืนยิงสกัดรถทำให้กระจกด้านหลังแตก แต่คนร้ายยัง
หนีต่อนะคะมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองสระบุรี
ตำรวจทางหลวงและตำรวจภูทรจังหวัดสระบุรี
ก็เลยขับรถตามอย่างกระชั้นชิดไปถึงอำเภอวังน้อยอายุทยา
แล้วรถคนร้ายเนี่ยมุ่งหน้าไปทางอำเภอธัญบุรี
ปฐุมธานีซึ่งตำรวจชุดไล่ล่าบอกว่า
ช่วงที่คนร้ายขับรถหลบหนีเนี่ยมีการโยนห่อพลาสติก

ก็เป็นยาเสพติดจริงนะคะซุกซ่อนมา
เขาก็ตรวจสอบตามเส้นทางแล้วก็เนี่ยค่ะเก็บรวบรวมของกลาง

เนี่ยหกกระสอบเลยนะคะประมาณ สองจุดสี่ ล้านเม็ดได้นะคะ
ฟังเสียงของตำรวจที่เขาอยู่ในเหตุการณ์หน่อยนะคะ
ต่อสู้ไหมครับพี่ ไอ้นี้ได้ยินเสียงปืนเสียงหนึ่งนะ เป็นเป็นของตำรวจหรือเป็นของคนร้ายครับพี่ ไม่แน่ใจว่าของตำรวจหรือของคนร้ายครับ อ่านั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของตำรวจที่เขาเห็นเหตุการณ์นะคะ แต่ว่าเรื่องของยาเสพติดเนี่ยตำรวจต้องทำงานหนักจริงๆ เพราะว่าตอนนี้คนร้ายคือใช้วิธีหลบหลีกหลายหลายแบบมากเหมือนกับคราวนี้ก็แฝงตัวมาเหมือนเป็นรถพยาบาลนะคะ แต่บรรทุกยาบ้ามาเนี่ย